การเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาคือ

เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครได้ฟังการแถลงข่าวจากตำรวจ
ดิฉันว่าน่าจะเป็นการแถลงที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะ

จะปิดคดีแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่
โรเบิร์ตเปิดปากขับเรือกระชากทำแตงโมตกเรือ
คือบางคนพอได้ยินข้อมูลนี้แล้วเฮ้ยเป็นข้อมูลใหม่

อ้าว แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่ตอนแรก
คือตอนแรกเนี่ยเราได้ยินที่บอกว่า
คนที่บังคับเรือตอนที่คุณแตงโมตกคือคุณโรเบิร์ต

แต่ไม่รู้ว่าทำให้เรือกระชาก

สิ่งที่เขาให้การเนี่ยมันอยู่ในสำนวนตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
แต่เพิ่งมาแถลงอย่างเป็นทางการให้สื่อมวลชนให้สังคมได้ทราบเมื่อวานนี้

คุณผู้ชมเราย้อนกลับไปฟังคำแถลงข่าวเมื่อวานนี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
แถลงข่าวนำโดยพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กับอีกท่านหนึ่งคือพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
นี่ค่ะร่วมกันแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะคะ
ตอบข้อสงสัยของสังคมในหลายประเด็นเลย
แล้วจู่เมื่อวานมีข้อมูลใหม่บอกออกมา
บอกว่ามีสองคนบนเรือยอมรับว่ามีการอับยา

คุณผู้ชมเรื่องนี้ตำรวจก็ตอบคำถามเหมือนกันนะคะ
ที่สุดแล้วเนี่ยมีการอับยาบนเรือจริงหรือเปล่านะคะ
เอาแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่าคดีนี้มีความคืบหน้าพอสมควร
มีการสอบปากคำพยานไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดปาก
ทบทวนหลักฐานที่มี
ทั้งกล้องวงจรปิด หกสิบ ตัว คลิปวิดีโอ ยี่สิบ คลิป
ที่ประชาชนส่งมาให้มีทั้งเป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์
อันไหนที่เป็นประโยชน์ก็จะถูกบรรจุในสำนวนคดี
พลตำรวจตรีอุดรรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และในฐานะโคศกของคดีนี้ท่านบอกว่า
ดิฉันชอบการให้คำสัมภาษณ์ของตำรวจท่านนี้นะ

พูดตรงไปตรงมามีตักกะมีหลักการมีหลักการรองรับ
ตอบคำถามก็สุภาพนุ่มนวล นะคะ ครับ

จากการจากคำให้การของคนที่อยู่บนเรือหลายครั้ง
พอจะทำให้เห็นภาพขณะเกิดเหตุ
ตั้งแต่คำให้การของนายภัยบูลศรีกาญจนานันท์

โรเบิร์ตเนี่ยยอมรับว่า

แต่ตอนนั้นผมอยากลองทดลองขับเรือ
ก็เลยทำให้มือใหม่นึกออกไหมคะ ครับ
ก็เลยทำให้มีจังหวะที่เรือกระชาก
ขณะนั้นใช้ความเร็วเรือแปดน็อต
จนทำให้คุณแตงโมพลัดตกเรือบริเวณกาบด้านซ้าย
หลังจากที่คุณแตงโมทำธุระส่วนตัวและพยายามจะลุกขึ้น
ซึ่งเป็นช่วงจังหวะเสี้ยววินาที
โดยมีพยานบางคนก็รู้สึกว่าเรือกระชากเหมือนกัน

ถ้าเกิดโรเบิร์ตออกมาบอกแบบนี้บอกว่า

ขับเรือกระชากคุณแตงโมตกไป

ตำรวจบอกว่าอันนั้นก็ยังเป็นความจริง

แต่โรเบิร์ตเนี่ยคือเป็นประเด็นที่

แล้วกระชากเรือทำให้คุณแตงโมพลัด
ตกลงไปในจังหวะที่จับขาแซน

นี่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้

ตำรวจออกมาแถลงแบบนี้ปิดสำนวนได้แล้วใช่ไหม

จากหลักฐานในขณะนี้แนวโน้มทางคดี
เป็นการประมาททำให้มีความตาย
ยังไม่บ่งชี้ถึงการฆาตกรรม

และยังไม่ปรากฏว่ามีการใช้สารเสพติด
ที่เมื่อวานนี้ตั้งคำถามกันใหญ่เลย

ไม่ปรากฏว่ามีการใช้สารเสพติด

แต่เพื่อให้สังคมสิ้นข้อสงสัย
ตอนนี้พนักงานสอบสวนยืนยันแบบนี้
ยังไม่มีการปิดสำนวน

เพราะตอนนี้พนักงานสอบสวนค่ะคุณผู้ชม

คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

แพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี

เกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต
เพราะจะไปมีผลต่อการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
คดีจะเปลี่ยนหรือเปล่า ถ้าผลออกมาบอกว่า ครับ
คุณแตงโมเนี่ยแผลเนี่ยเกิดก่อนตกเรือ อืม
พลิกเลยนะคะ แสดงว่ามีการถูกทำร้ายร่างกาย
และอาจจะ เป็นการฆาตกรรมด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้แนวโน้มคือประมาทถูกไหม อืม
ถ้าเกิดว่าผลออกมาแบบที่ดิฉันพูดไปเนี่ยคดีพลิกเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าไอ้กระบวนการนี้
ต้องใช้เวลาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงจะทราบผล
แล้วที่สำคัญตอนนี้พบตรสั่งการอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับให้จำลองเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่ง
จำลองกันไปแล้วกี่ครั้งคะ บิ๊กปั๊ดบอกว่าให้จำลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะฉะนั้นคดีนี้ยังคงต้องตามต่อนะคะ
เอาส่วนการทิ้งแก้วเรือล่ะคะส่วนการทิ้งแก้วเครื่องดื่มนะคะ
การทิ้งแก้วแก้วเครื่องดื่มตำรวจสันนิษฐานว่า
เกิดจากความกลัวในธรรมนองเดียวกับเมาแล้วขับ
ก็เลยพยายามที่จะทำลายหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
และมีการนัดแนะ คำให้การหลังจากที่เกิดเหตุด้วย
มีการไปสถานที่ต่างทั้งปั๊มทั้งอู่
คนที่อยู่ในสภาวะตกใจเนี่ยพอเรียกมาสอบคำให้การเนี่ย
มันก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างมีนัยสำคัญ
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะและจากพยานหลักฐานที่พบในขณะนี้
ไม่ปรากฏด้วยนะคะว่าคุณแตงโมเนี่ย
เธอไปรับงานเอ็นหรือเธอไปรับงาน entertain นะคะ ครับ
แล้วถามต่อว่าจากนี้จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ใครเพิ่มเติมไหม ตำรวจบอกยังไม่มี ณตอนนี้ก็สองคนอยู่
ณตอนนี้สองคนแล้วเรื่องของการทำลายหลักฐานเนี่ย
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาจ๊อปไหมตอนนี้สถานะจ๊อบ
ยังคงเป็นพยานในคดีนี้ค่ะ